ม็อบเมื่อวาน สิบห้า สิงหาคมนะคะวันอาทิตย์เนี่ยเขาใช้ชื่อ
ขบวนการว่าคาพาร์คนะคะ มาจากไฮปาร์คบวกกับคาร์ม็อบนะคะ
ก็คือขับรถไปแล้วก็ฟังเสียงไฮปาร์คไปนะคะ
นำโดยคุณนัทธวุฒิสายเกลือเมื่อวานนี้นะคะสามจุดหลักค่ะ
แยกราชประสงค์นะคะนำโดยคุณณัฐวุฒิสายเกลืออดีตแกนนำนปชนะคะ
คุณ อะไรล่ะอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยของกลุ่มทะลุฟ้า
แล้วก็กลุ่มที่สามก็คือจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
นำโดยบอกกรลายจุดหรือว่าคุณสมบัติบุญงามอนงค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่จุดแรกก่อนจุดแรกก็คือแยกราชประสงค์
ตรงนี้เนี่ยประวัติศาสตร์เคยมีเคยปรากฏนะคะ
นำโดยคุณนัทธวุฒิสายเกลือค่ะก็เป็นแกนนำนะคะ
ประกาศชัดเจนข้อเรียกร้องเดียวเท่านั้นคือ
พลเอกประยุจันทร์โอชาต้องลาออกจากตำแหน่งทันที
แล้วก่อนมีการเคลื่อนขบวนคุณนัทธวุฒิก็ประกาศ
ทำความเข้าใจร่วมกันกับผู้กลุ่มผู้ชุมนุมบอกว่า
ทุกท่านฟังผมนะการเคลื่อนขบวนเนี่ย
ขอให้เป็นไปตามสันติวิธี ฉะนั้นแล้วช่วงที่มีการเคลื่อนขบวนผ่านโรงพยาบาล
งดบีบแตรและหลังจากเคลื่อนขบวนครบตามรอบแผนแล้ว
ก็จะมีการนัดรวมตัวบีบแตรเป็นเวลา สี่สิบห้า วินาทีในช่วงหกโมงเย็น
สี่สิบห้า คืออะไรคะ เท่ากับเวลาเพลงชาติไง
ฉันเพิ่งรู้นะว่าเพลงชาติไทยเนี่ย
ความยาว สี่สิบห้า วินาที อืม สี่สิบห้าวินาที
เป่าแตรบีบแตรสี่สิบห้าวินาทีค่ะคุณผู้ชมนะคะ

ขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมเข้าใจว่าจะไม่มีการปะทะกับตำรวจใดทั้งสิ้นนะคะ
นี่คุณผู้ชมจังหวะนี้คุณนัทธวุฒิให้สัมภาษณ์สื่อก่อน
ที่มีการเคลื่อนขบวนไปที่จุดนัดหมายนะครับ

ทางตามที่ประกาศไว้
ไม่มีจุดแวะ ไม่เลี้ยว ไม่ย้วย ไม่ยืดเวลาออกไป ได้ตาม
เป้าหมาย เวลาหกโมงเย็น
เราจะพร้อมใจกัน กดแตร ยาว สี่สิบห้า วินาที
หลังจากนั้นถือเป็นอันยุติการชุมนุม
ทุกคนกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
ไม่มีสถานการณ์บานปลายไม่มีการเผชิญหน้าใด

ถ้ามากันแบบนี้
แล้วรวมพลังกันได้สงบแบบนี้
ส่งสัญญาณตรงไปยังประยุทธ์จันทร์โอชาวันนี้
ว่าต้องออกไปผมเชื่อว่าไม่นาน
ชัยชนะจะเป็นของประชาชน
หลังจากที่ทำความเข้าใจกับมวลชนเสร็จแล้ว
ก็มีการเคลื่อนกระบวนสักประมาณบ่ายสาม

แยกพระขนงคลองตันแล้วก็วนกลับมาที่
แยกราชประสงค์อีกครั้งหนึ่งนี่คือกลุ่มแรกค่ะ
กลุ่มที่สองนัดพบกันที่อนุสวรีประชาธิปไตย
กลุ่มนี้มีแกนหลักก็คือกลุ่มทะลุฟ้านะคะ
มีการแจกแท็กข้อมือด้วยแบ่งเป็นสองสีด้วยกัน
สีชมพูสำหรับเยาวชนอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปี
ส้มก็คือเด็กเด็กก็มาด้วย
อายุถึงยังไม่ถึงสิบห้าเลยค่ะ
ให้แต่ละคนเขียนเบอร์โทรศัพท์ของผู้ปกครอง

เส้นทางของกลุ่มนี้ก็คือบีบแตรไปตามถนนปิ่นเกล้า
เข้าสายใต้เก่าแล้วก็เลี้ยวซ้ายแยกบางพลัด

แล้วก็กลับมาที่อนุสวรีประชาธิปไตย
หลังจากนั้นสิบแปดนาฬิกาบีบแตรยาวเสร็จปุ๊บ

กลุ่มที่สามของคุณสมบัติบุญงามอนงบกลายจุดค่ะ
เขานัดเจอกันที่วินรถตู้ตรงข้ามอายุทยาพักนะคะ
ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

มาเรื่อยนะคะผ่านเซียรังสิตถนนวิภาวดีรังสิต
แล้วก็ลงอุโมงแยกเกษตรเลี้ยวขวา
เรียบด่วนรามอินทาตัดเข้านวมิน
เพื่อยุติตรงไหนตรงห้าแยกลาดพร้าว
หลังจากนั้นก็ สิบแปดนาฬิกาตามนัดค่ะ
บีบแตรยาว สี่สิบห้า วินาทีเป็นอันว่าสิ้นสุด สิ้นสุดกิจกรรมนะคะ
คุณผู้ชมครับเมื่อวานจุดเปลี่ยนของการชุมนุม
มันอยู่ที่จังหวะที่

ใกล้จะมีการทำอย่างที่ปุ้ยบอกแล้ว
แต่ปรากฏว่ามีกลุ่มมอเตอร์ไซค์กลุ่มหนึ่ง
เขาไม่ได้รอร้องเพลงชาตินะฮะบีบแต่ที่ราชประสงค์
แต่เขาประกาศเลยก่อนหกโมงบอกว่า
ไปพวกเราไปจุดเดิมไปสามเหลี่ยมดินแดง

นั่นแหละครับพอไปถึงตรงนั้นมันเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันขึ้นแหละนะครับ
เพราะมันอยู่ถ้าเป็นภาษาทั่วไปบอกนอกสคริปต์

เขาบอกแล้วหันหัวไปกันเถอะ
ไปที่แยกดินแดงที่พวกเราเนี่ยมาทำกิจกรรมกันหลายวันแล้ว
แล้วพอมาถึงจุดนี้ครับคุณผู้ชมครับ

เพื่อจะไปบ้านพักนายกรัฐมนตรีที่
รหนึ่งรอวิภาวดีรังสิต

คือเห็นเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วในช่วงนี้นะครับ

แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปอยู่หน้าตู้คอนเทนเนอร์
มีการปลาถุงปลาร้าไปที่หลังตู้คอนเทนเนอร์
ที่มีตำรวจควบคุมฝูงชนนั้น ประจำการอยู่
ตำรวจควบคุมฝูงชนยิงแก๊สน้ำตากลับมาที่ผู้ชุมนุม
แล้วก็มีการฉีดน้ำสกัดอย่างต่อเนื่อง
แต่ผู้ชุมนุมนะครับซึ่งมารวมตัวกันเป็นจำนวนมาก
ก็ยังตอบโต้และทำให้มีผู้บาดเจ็บ
ทั้งฝั่งของผู้ชุมนุมและฝั่งของตำรวจ
เนี่ยนะฮะเหตุการณ์ค่อนข้างจะชุลมุนวุ่นวายทีเดียวนะครับ
หลังจากเปลี่ยนแผนมาตรงนี้นะฮะ
กระทั่งสิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีครับ

ขึ้นไปบนโทเวย์แล้วก็มาตรงจุดที่มีผู้ชุมนุมเนี่ยไปออกันอยู่นะครับ

ขณะที่ผู้ชุมนุมก็ยิงพลุตอบโต้
แล้วก็มีการปาประทัดยักษ์เข้าใส่ด้วยนะฮะ
ให้คุณผู้ชมได้ฟังสักนิดก็ดีนะฮะ

เหตุการณ์เป็นอย่างนี้ชุลมุนชุลมุนอยู่
คุณนัทธวุฒิสายเกลือตัดสินใจครับ
ตัดสินใจยืนบนรถกระบะมาเลย
มาถึงราชปารพแยกราชปารพ

ดูช่วงรายการพิเศษของไทยรัฐเราอยู่นี่แหละ
คือคุณนัทธวุฒิเนี่ยประเมินจากประสบการณ์ตัวเองแล้ว
ชักแม่น้ำทั้งห้าหวานล้อมให้ผู้ชุมนุมกลับออกมา
วันนี้ถ้าเป็นนับคะแนนเราชนะแล้ว
แต่การทำกิจกรรมควรจะจบลงเท่านี้ก่อน
แล้วเราจะต่อสู้กับนายกรัฐมนตรีต่อไป
นั่นคือข้อความที่คุณนัทธวุฒิพยายามสื่อสาร

ให้กลับมาจากแนวที่ตู้คอนเทนเนอร์นะครับ

มันไม่ใช่เรื่องใจถึงใจไม่ถึง
แต่กิจกรรมที่วางแผนไว้เนี่ยมันเสร็จแล้ว
แล้วเดี๋ยวเราค่อยดำเนินกิจกรรมกันใหม่
ลองฟังดูฮะ พี่น้อง ภารกิจการไล่ประยุทธ์ มันเกิดแล้ว แต่ วันนี้ที่มาเผชิญหน้า กับเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้ ก็ต้องถามพี่น้อง ว่า แล้วเราจะหาข้อยุติ ของวันนี้กันอย่างไร ผมจะพยายามเจรจากับเจ้าหน้าที่ ให้ยุติ
การปฏิบัติ ระหว่างกันก่อนแต่เพียงนี้

พี่น้องที่อยู่แนวหน้า
ขอให้ถอนตัวออกมาก่อน

ตบมือแล้วเรียกพี่น้องเรากลับมาก่อน
ปีก่อนที่เราผ่านการชุมนุมกันมา
คุณนัทธวุฒิเป็นผู้ชุมนุมที่สุขุมขึ้นเยอะเลยนะ

ผู้ชุมนุมเดินสวนกลับเข้าไปฮะ
นี่แหละครับไม่เป็นผลผู้ชุมนุมส่วนใหญ่

ยังคงยิงประทัดใส่เจ้าหน้าที่อย่างต่อเนื่อง
ขณะที่เจ้าหน้าที่ก็ตอบโต้ด้วยกระสุนยางเหมือนกันแหละนะ
มีผู้ชุมนุมเข้าไปทำลายป้อมตำรวจ

สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีมวลชนบางส่วนทยอย
เดินตามคุณนัทธวุฒิไปยังอนุสวรีชัยสมรภูมินะครับ
แล้วก็การชุมนุมยุติลงเวลาประมาณสักทุ่มครึ่งได้
จากนั้นเจ้าหน้าที่ชุดควบคุมฝูงชน

ได้รับบาดเจ็บจากการถูกอัดบริเวณหน้าอกด้วย
แต่ยังไม่แน่ชัดว่าน้องช่างภาพเนี่ยนะฮะ

โอ้ท่านเป็นถึงพลตำรวจตรีอัศวยุทธ์

ท่านเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ในพื้นที่การชุมนุมนี่แหละครับ

ฮะ ผมว่าเจ็บกว่าลุงตู่ก็พี่เต้นนะนะ
คือพอบอกอะไรแล้วสั่งอะไรแล้วไม่มีใครฟังเลย
เดินสวนแบบเหมือนไม่เห็นไม่เห็นศีรษะเลย